ชลบุรีเนี่ยจะนึกถึงเขาชีจันทร์จะมีพระพุทธรูปแกะสลักสวยเชียวอ่า

ก็จะมีนักท่องเที่ยวไปปั่นจักรยานคุณผู้ชม
ทีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติคนหนึ่งไปปั่นจักรยาน
มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบครับ

ชายนะชาวต่างชาติที่ปั่นจักรยานแล้วตกไป
แถวหลังเขาแก่พระเขาชีจันทร์นะคุณผู้ชม
ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบที่ชนบุรี
ก็นอนอยู่ก้นเหวเลยลึก เจ็ดถึงแปด เมตรจากถนนครับ

ขาขวาท่อนบนของเขานี่บิดผิดรูปเลยนะ

ก็ต้องนอนรอเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือแบบนี้

เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องเอาเปรย์สนามลงไปแบบนี้

ค่อยยกตัวในเทเลอร์เนี่ยขึ้นมาจากหุบเขา
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือไป

คุณเทเลอร์เขาก็ไปปั่นจักรยานออกกำลังกายบนถนน

หรือว่าอาจจะเจอถนนลื่นครับ

ยังดีว่ามีพลเมืองดีเนี่ยมาเจอเข้า
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือครับ